ดูเรื่องเสียแป้งกันค่ะตำรวจไปบุกค้นบ้านของเสียแป้งสองหลังที่พัทลุงนะคะ
เพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีนะคะแต่ว่าไม่พบบุคคลที่ถูกออกหมายจับ
รวมถึงสิ่งผิดกฎหมายด้วยค่ะเนี่ยค่ะเป็นช่วงเช้านะคะที่ผ่านมาซึ่ง
พลตำรวจตรีณัฐกรกาญจนาภรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็สั่งการให้นำกำลังไปตรวจบ้าน
ของเสียแป้งนะคะที่เสียแป้งอาศัยอยู่ด้วยก่อนหน้านี้เพื่อที่จะไปตรวจยึดสิ่งของผิดก
ฎหมายหรือของที่ใช้ในการกระทำความผิดก็ปรากฏว่าไปถึงก็ไม่พบ
บุคคลตามหมายจับไม่พบของที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ แล้วตำรวจ
ก็ไปตรวจอีกที่หนึ่งนะคะที่ตำบลนาโนตที่พัทธลุงซึ่ง
อันนี้เป็นบ้านของเสียแป้งก็มีพี่สาวที่อยู่ทุกวันนี้นะ
ก็ได้เจอกับพี่สาวแต่ผลการตรวจค้นก็ไม่พบเช่นเดียว
กันนะคะทั้งคนและของที่ผิดกฎหมายนี่เป็นการตรวจค้นครั้ง
ที่สองนะคะหลังจากที่เสียแป้งหลบหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนคร
ศรีธรรมราชซึ่งตำรวจเขาคาดว่าอาจจะหลบหนีกลับมากบดานพร้อม
กับอาวุธปืนที่บ้านทั้งสองแห่งเป็นการชั่วคราวก็เลยนำมาซึ่ง
การเข้าตรวจค้นทั้งสองหลังในวันนี้แต่ก็ไม่เจอนะคะ เนี่ยค่ะ คุณ
คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
ชาตินะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะฮะยืนยันบอกว่าเสียแป้ง
เนี่ย มีความผิดนะครับฐานกราดยิงหลายพื้นที่หลังจากมีการ
ตรวจเทียบกระสุนปืนนะครับโดยทางพบตรนั้นบอกว่าอาวุธปืน
ที่เสียแป้งใช้ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นั้นจะต้องมีการตรวจสอบ
นะครับว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่จากในภาพที่
การดัดแปลงไหมเพราะว่าปืนที่ประชาชนสามารถครอบครองจะไม่
สามารถยิงแบบอัตโนมัติได้นะครับส่วนรุ่นที่ยิงแบบอัตโนมัติ
จะเป็นอาวุธสงครามที่มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ครอบครองได้เท่า
นั้นการที่เสียแป้งเอามาใช้ก่อเหตุหลายพื้นที่มีความผิด
อยู่แล้วครับในส่วนนี้เนื่องจากเทียบกระสุนปืนพบว่าตรงกับ
เหตุในหลายพื้นที่นะฮะไปฟังเสียงทางผู้บัญชาการตำรวจ

ต้องไปตรวจสอบว่าเขาได้รับใบอนุญาต มาถูกต้องหรือเปล่าใบ
ป สี่ ของเขา แต่แต่ไม่ใช่ว่าเขาถือปืนที่เหมือน เอ็ม สิบหก
นะ ห้าจุดห้าหก แล้วก็จะเป็นปืนที่เป็นอาวุธสงคราม
ไม่ใช่เพราะมันมีที่เอาเข้ามาแล้วลำกล้องมันถูกต้องตาม
กฎหมายตีเป็นปืนสั้น แต่ไป modify ไปไปต่อพันท้ายให้มันยาว
ดูเหมือนเป็นปืนปืนปืนปืนทางราชการนะครับแล้วถ้าพี่
ดูเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยกี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย
ลูกกระสุนเป็นเก้ามมครับแต่ถ้ายิงเป็น full auto แล้วลำกล้อง
ยาวเรียบร้อยกลายเป็นปืนอาวุธสงครามทันที ด้านพลตำรวจเอกธนา
ชูวงนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการที่ตำรวจนั้นรู้
เบาะแสเสียแป้งแต่ยังไม่จับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องยืนยันว่า
ตำรวจนั้นมียุทธวิธีในการปฏิบัตินะครับที่ไม่จำเป็นต้อง
เปิดเผยต่อสาธารณชนซึ่งการทำงานขณะนี้มีความคืบหน้าไป
มากนะครับขอให้มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ อีกเรื่อง
หนึ่งครับกรณีที่มีกระแสข่าวว่าเสียแป้งเนี่ยได้รับความช่วย
เหลือจากพลตำรวจตรีกไก่ ขณะนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
ชาตินะครับได้แต่งตั้งเจรตำรวจมาตรวจสอบแล้วครับหาก
พยาหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับใครก็จะดำเนินคดีทั้งอาญา
และวินัยนะครับพร้อมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับ

ท่านผบเนี่ยก็ตั้งเจรไป ภาคเก้าก็ตั้งทีมคณะพนักงาน
สืบสวนสอบสวน ถ้าหลักฐานถึงท่านใดท่านผบไม่ไว้อยู่
แล้วนะครับ ก็ต้องดำเนินการนะครับทางวินัยและอาญา
แต่ถ้าหลักฐานไม่ถึงนะเหมือนท่านคือบางคนเนี่ย
อาจจะยังไม่ถึงเราก็ต้องรวบรวมใหม่ นะครับอันนี้เป็น
ก็ตรวจสอบหมดแล้วครับนะข่าวก็คือข่าว
แต่ขอให้ท่านมั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าเรากำลัง เดี๋ยวจะหาว่าเราปกปิดกำลังตามอยู่
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้มีความคืบหน้านะครับ
บอกว่าทนายของทางเสียแป้งทนายชัดเนี่ยนะครับได้ส่งหนังสือร้องเรียน
ผ่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะประจำรองนายกรัฐมนตรี
ทั้งคู่เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสนะครับมาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิด้วยนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับทางนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัฐ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็บอกว่ามันมีรายละเอียดคร่าวที่พอบอกได้ออกมานะครับ
โดยเป็นซองเอกสารเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่ระบุว่า
เรื่องส่งมอบพยานหลักฐานและหนังสือ
ร้องขอความยุติธรรมเรียนนายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีก็คือรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับ
โดยส่งต่อผ่านถึงทางนายกองตรีดรธนกฤษนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกนะครับล่าสุดนั้น
นายกองตรีดรธนกฤษออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ายังไม่ได้มีการอ่านรายละเอียดข้อร้องเรียนแต่ว่าเข้า
ร่าวที่พอจะบอกได้เนี่ยมันเป็นคำร้องหลายประเด็น นะครับที่เกี่ยวข้องกับ
ตำรวจหลายรายแล้วก็ยังมีอายการบางคนด้วยที่อยู่ในหนังสือร้องเรียนนี้
คุณผู้ชมจำคลิปได้ที่ทางเสียแป้งนั้นออกมา ออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน
ทั้งสองคลิปเนี่ยนะฮะก็จะมีการเอ่ยชื่อถึงตัวละครหลายคนมีตำรวจมี
อัยการด้วยเนี่ยนะครับ โดยทางนายกองตรีดรธนกฤษบอกว่าจะส่งเรื่อง
ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมราชธรรมครับที่
ถูกร้องเรียนเข้ามาด้วยนะฮะพร้อมกับย้ำว่าส่วนตัวนั้นก็แน่
นอนครับอยากให้เสียแป้งเนี่ยมอบตัวซะแล้วก็มาสู้คดีครับ
ที่ ทราบเบื้องต้นนะครับก็จะมีเจ้าที่ตำรวจหลายรายนะครับที่
เกี่ยวข้องแล้วก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางทาง
ท่านอัยการด้วยนะครับก็มีมีชื่อคนคนเหล่านี้อยู่แต่วันนี้
ถ้าตัวละครมันเริ่มเปิดแล้วเนี่ยนะครับเสียแป้งก็มอบตัวจริง
กว่า นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็อยากให้เขาเนี่ยนะครับเข้า
สู่กระบวนการยุติธรรมอย่าลืมนะครับว่าการที่เขายังหลบหนี
อยู่นะครับเกิดถ้ามันมีเหตุอะไรที่จำเป็นที่จะต้องมี
การปะทะกันเกิดขึ้นอีกเนี่ยนะด้วยความไม่ยอมเนี่ยอย่าลืม
ว่าการลงทุนของเขาในครั้งนี้คือการ ทวงความยุติธรรมถูก